คุณผู้ชมครับเราเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยไปที่ร้อยเอ็ดกันบ้าง
มีเจ้าของที่นาเขาก็บอกว่าเขาเห็นงูมันเลื้อยผ่านไปตรงทุ่งนาเขา
เขาก็เอ๊ะมันงูอะไรทำไมมันชอบเลื้อยไป
เขาก็เลยไปเดินไปตามไปขุดไปเจอหายโบราณครับ
อายุเป็นร้อยปีคุณผู้ชมเอาไปดูหน้าตาของหายโบราณกันหน่อยนะครับ
ไม่รู้จะมีเรื่องของโชคลาภมาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมนี่
ที่นาของเขาอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับนางนพัฒนารินโพชัยโถอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของที่นาครับอยู่ที่บ้านขามเปี้ยตะบนขามเปี้ยอำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ด
เขาก็บอกว่านี่นะก็ไปขุดเจอหายโบราณตื่นเต้นมากเลย
คือสามวันก่อนเนี่ยมีการว่าจ้างรถไถนามาปรับที่ดินที่นาเขาเนื้อที่เจ็ดไร่
เตรียมจะปลูกข้าวในปีหน้านะสุดท้ายไปเจอหายโบราณนี่ฮะใบเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลย
ฝังลึกลงไปสักประมาณเจ็ดสิบเซนได้
พอนำหายขึ้นมาโอ้โหข้างในมันมีใบเล็กใบน้อยอยู่สี่ใบด้วย
แล้วก็มีแผ่นคล้ายกับโลหะแบบคล้ายมีดอยู่ด้วยข้างในนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อสองปีก่อนเขาเคยเห็นงูตัวดำใหญ่เลย
เลื้อยผ่านหน้าบ้านไปนะตอนนั้นเขาเกี่ยวข้าวอยู่ในนาผืนนี่แหละ
ก็เลยเชื่อว่าเอ๊เป็นงูเจ้าที่เจ้าทางต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นงูตัวนั้นอีกเลยสักระยะ
หลังจากเอาขึ้นมาแล้วทำความสะอาดเสร็จสับปุ๊บก็ข้างในนี่เขาบอกว่ามีของมีค่า
รอให้เจ้าที่ของกรมศิลปากรมาตรวจสอบก่อน
เรื่องต้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าหายนี้น่าจะอายุเป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับ
คนขับรถไถนาครับเขาบอกว่าได้นำรถไถนามาปรับที่นาตามที่มีการว่าจ้างไปครับ
ระหว่างนั้นมันสะดุดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้รีบลงไปดูก็พบว่ามันมีปากหายอยู่นะครับ
นะฮะก็เลยเอาฟางเนี่ยมาปิดเอาไว้ก่อนแล้วก็เดินกลับไปที่บ้านจนกระทั่งรุ่งขึ้นไปแจ้งเจ้าของที่นาให้ออกไปดูกันหน่อยนะฮะ
ไปเจอจริงก็เลยขุดขึ้นมาด้วยความแปลกใจเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับ
ด้านชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เชื่อว่าหายโบราณเนี่ยน่าจะมีอายุเป็นร้อยปีอาจจะสร้างขึ้นมาพร้อมกับปู่เทพนะ
ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันอยู่นะซึ่งชาวบ้านก็บอกว่านับถือกันมาจึงพากันนะไปทำพิธีขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทางต่างๆที่ได้ล่วงเกินกันไปนะตอนนี้เนี่ยหายเองก็ยังรอให้กรมศิลปากรไปตรวจสอบอยู่นะครับค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นของที่มันมีค่าจริงก็เอาเก็บไว้เป็นสมบัติของชาติต่อไปนะครับ